เมื่อวานี้เรานำเสนอนะคะแล้วก็ให้คุณผู้ชมส่งกำลังใจช่วย
ครอบครัวครอบครัวหนึ่งค่ะคุณพ่อลูกสี่นะคะพาลูกทั้งสี่คนขับรถกระบะ
แล้วก็ขับฝ่าฝ่ายน้ำล้นในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขัน
แต่ว่าน้ำแรงค่ะพัดรถตกลงไปในฝ่ายเลย
สภาพน้ำก็ไม่ธรรมดานะ ไหล แรงนะ ใช่ค่ะเนี่ยคือ ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นสายน้ำนี่คือเป็นถนนนะ
แต่น้ำมันสูงเพราะว่าฝนตกต่อเนื่องหลายวันในพื้นที่นะคะ
และสรุปสุดท้ายพอรถเนี่ยตกลงไปในฝ่ายค่ะคุณพ่อลูกสามคนแรกเนี่ย
ตะกายออกมาจากรถรอดชีวิตได้แต่น้องคนเล็กนะคะ
เป็นเด็กหญิงอายุหนึ่งขวบสิบเดือนชื่อว่าน้องพิตต้าหายไปตั้งแต่เมื่อวานค่ะ
ล่าสุด พบน้องแล้วนะคะเป็นศพ ห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ยไม่ไกลเท่าไหร่
ไปติดอยู่เนี่ยนะคะริมน้ำคือนักประดาน้ำเนี่ยหลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุ
เขารีบลงไปค้นหาเลยนะคะตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมา
ทำงานกันตลอดทั้งคืนจนช่วงเช้าค่ะนี่คือภาพของช่วงเช้านะคะ
เจ้าหน้าที่ค้นหาพบร่างน้องพิตต้าหนูน้อยวัยหนึ่งขวบสิบเดือน
ที่ถูกกระแสน้ำพัดลอยออกมาติดอยู่ที่โขดหินบริเวณฝ่ายน้ำล้นสมานมิตร
พื้นที่หมู่ที่ห้าตำบลช้างแรกอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ห่างจากจุดเกิดเหตุออกไปประมาณห้ากิโลเมตรค่ะ
เจ้าหน้าที่นำขึ้นมาจากนำร่างของน้องขึ้นมาจากน้ำนะคะ
แล้วก็นำร่างน้องไปส่งชนะสูตรพลิกศพอีกครั้งที่โรงพยาบาลบางสะพานน้อย
ท่ามกลางบรรยากาศเศร้าสลดของญาติที่มาติดตามข่าวการค้นหาตลอดทั้งคืน
และนี่เป็นภาพของคุณพ่อนะคะที่ติดตามข่าวคือเมื่อวานเนี่ย
ตัวเองเป็นคนขับรถเองก็ติดตามมาตั้งแต่เมื่อคืน
และภาพที่เห็นนี่ก็คือคุณพ่อซึ่งชื่อว่านายนิโรธดีหะริงค่ะ
พอมาถึงจุดที่พบศพเห็นร่างของน้องพิต้าเอาผ้าขนหนูมาพันเอาไว้
แล้วคุณผู้ชมจะเห็นนะว่าคุณพ่อน้ำตาไหลตลอดเวลา
แล้วก็พยายามเบือนหน้าหนีทุกคนที่มารอดูเหตุการณ์นะคะ
คือลักษณะทำใจไม่ได้แล้วค่ะแล้วก็อุ้มศพลูกขึ้นรถของตำรวจไปเนี่ยนะคะ
ส่วนคุณแม่ค่ะมาติดตามเหตุการณ์เช่นเดียวกันนะคะ
ซึ่งสภาพลักษณะคือต้องหิ้วปีกเลยคุณแม่เสียใจมาก
ร้องไห้จนแทบเดินไม่ไหวเนี่ยนะคะ
เอาส่วนจุดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือฝ่ายน้ำล้นสมานมิตรเนี่ย
ไปถามนะคะเป็นหมู่บ้านในพื้นที่เขาบอกว่า
ชาวบ้านเห็นตรงกันเลยอยากให้เปลี่ยนจากฝ่ายน้ำล้นบริเวณจุดเกิดเหตุ
ให้เป็นสะพานได้ไหมมันจะได้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
เพราะว่ามันก็เป็นจุดที่ชาวบ้านใช้สัญจรเหมือนกัน
และที่ผ่านมามีผู้เสียชีวิตแล้วสองรายบาดเจ็บหลายราย
พอถามถึงอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นนับครั้งไม่ถ้วน
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าจุดนี้เกิดขึ้นเป็นประจำโดยเฉพาะ
หลังจากที่ฝนตกหนักในพื้นที่สักสามสี่วัน
ต้นฝ่ายน้ำมันเยอะไงคะพอน้ำมันเยอะมันผ่านจุดนี้
รถจักรยานยนต์แน่นอนผ่านไม่ได้รถยนต์พยายามจะผ่าน
แต่ก็เกิดอุบัติเหตุลักษณะ

ใช่ค่ะฝากด้วยนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ